อันนี้หน่อยค่ะ เราก็เสนอข่าวต่อเนื่องเพราะว่ามีความคืบหน้านะคะ
กรณีที่คุณลุงวินมอเตอร์ไซค์มีผู้โดยสารซ้อนมาด้วย
แล้วปรากฏว่าเจอรถเก๋งไปเบียดไปเฉียวชนแล้วหลังจากนั้นรถเก๋งเทาก็หนีไปเลย
เนี่ยค่ะจังหวะนี้นะที่ลุงจะเข้าขวาแล้วก็แบบโอ้โหดูสิ
เห็นไหมว่าคนบนมอเตอร์ไซค์ถลายกลิ้งอยู่กับถนนแบบนี้
แล้วรถเก๋งไปเลยค่ะ แล้วคุณลุงก็เจ็บด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ คนขับรถเก่งเนี่ยไม่มาช่วยเลยนะ
เร่งเครื่องหลบหนีไปเลยเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานน่ะนะคะ
แล้วนักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับคนเจ็บก็คือฝั่งคุณลุง
คุณลุงเนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์ชื่อว่าลุงมานพอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
ก็เป็นวินอยู่แถวแถวสะพานใหม่ เนี่ย ใช่ค่ะ นี่ ลุงเนี่ยเจ็บเลยฮะ

แล้วดูตาคุณลุงดิตาขวาแทบปิดนะฮะ
กระแทกอะเนอะลุงเล่าให้ฟังบอกว่าลุงอะนะ
รับน้องนักศึกษาผู้หญิงมาจากปากซอยพหลโยธินหกสิบเจ็ด

ลุงไม่ได้ขับเร็วเลยค่ะคุณผู้ชม

ตอนที่ลุงกำลังจะเบี่ยงออกเลนขวาไปเลนสามจะไปกลับรถเนี่ย
จังหวะนี้นี่แหละค่ะเก่งเขาคล่อมเลนมาไง
แล้วดูสิเห็นไหมค่อมทับเส้นเห็นไหม
แล้วมาแบบเร็วเฉียวชนกับรถเก๋งที่อยู่เลนสอง
แล้วก็พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของลุงเร่งเครื่องหลบหนีไปเลยค่ะ
ทีนี้ค่ะพลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
จะเรียกให้เก๋งเทาคันนี้จอดแล้วก็ถ่ายรูปทะเบียนไว้
แต่ว่าคนขับรถเก่งดูสิคือพยายามเร่งเครื่องหลบหนีได้
มาเป็นภาพนิ่งภาพนี้ เห็นทะเบียนชัดเจน ครับ
แล้วถามว่าลุงมานพลุงมานพเป็นยังไงบ้างอะ

ส่งไปโรงพยาบาลเลยหลังจากเกิดเหตุเย็บไปสิบเข็ม
ส่วนแขนซ้ายข้อศอกก็เป็นแผลถลอก
แล้วก็เลยถามว่าเอ้าแล้วน้องนักศึกษาผู้หญิงนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
ลุงบอกอ๋อน้องนักศึกษาเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก

เพิ่งออกตัวได้แค่ช้า
เพิ่งแค่สี่สิบเองอะเพิ่งเพิ่งเกียร์สองเอง
จากในคลิปนี่คือเขาขี่คล่อมเลนมาเลยใช่ไหมครับ
เขาขี่แซงตบตบรถเก๋งคันที่มีกล้องอะ

ก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาชนลุงเนี่ยคือเขาไปเฉียวคันอื่นมา
เขาเฉียวคันคันนี้มาก่อนเขาขี่ตามมา
รถที่มีนักกล้องมีกล้องเนี่ยถ่ายติดมาเนี่ยเขาตามมา
เขาบอกว่าเขาโฉบผมมาตั้งแต่หน้าวัดพระศรีแล้ว
แล้วลุงได้แจ้งความไว้ยังครับ ก็
ไปรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์

แล้วก็ ขอใบรับรองแพทย์เข้ามา
เพื่อจะมาแจ้งความ

โอ้เนี่ยลุงเย็บไปเป็นสิบเข็มอะนะคะ
เมื่อวานลุงก็เอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความแล้ว

ใช่ค่ะแล้วคือไม่รู้ว่ารถเก๋งเทาคันนี้
เขามีอะไรกับรถคันที่ติดกล้องก่อนหรือเปล่า

แล้วก็ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ของลุงมานพนะคะ
จริงเรื่องนี้มันจะถูกดำเนินคดีนะ
เพราะว่าคุณลุงแจ้งความไว้แล้วก็ต้องรอให้ทางคู่กรณี
คือคนขับรถเก๋งเข้ามอบตัว

เพราะว่าทางรถเก๋งเทาคันนี้นะติดต่อกับลุงมานพมาแล้ว

จะมานัดคุยจะมานัดเคลียร์แล้วก็ไกล่เกลี่ยกัน

อยากรู้อยากรู้ว่าเอ๊ะที่เขาขับแบบนี้
คือเขามีอาการอะไรมาหรือเปล่า
หัวร้อนจากที่ไหนมาทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วเพราะอะไรถึงไม่หยุดมาคุยตั้งแต่แรก
แต่เลือกที่จะขับหนีไปเลยเดี๋ยวรอความคืบหน้านะคะ